ครับ พี่บาสเป็นเพื่อนกับพี่ปอในรุ่นไหนสนิทกันมากี่ปีแล้วคะ ก็เรียนตั้งแต่จันทร์เกษมนะครับรุ่นส.
สบวงเล็บสี่ สิบแปดวงเล็บสี่ทับหนึ่ง

สิบเก้าปี สิบเก้าปีที่ผ่านมาความผูกพันความสนิทสนมเป็นยังไงบ้าง
ความสนิทสนมกันตั้งแต่สมัยเรียนและสมัยทำงานก็ อยู่มาด้วยกันตลอด
มีจะมีจะห่างกันก็ช่วง
ช่วงหลัง ค่ะตอนสมัยเรียนมีกิจกรรมหรือมีวีรกรรมอะไรร่วมกันบ้างคะ ๆก็
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก รับน้อง สนุกสนานปาร์ตี้เฮฮา
นิสัยปอก็คือเฮฮาปกติอยู่แล้ว ใช่ครับ ค่ะแสดงว่าเขาก็เป็นตัว entertain
ใช่ก็คือเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างเพื่อนในกลุ่ม
แต่ละกลุ่ม แล้วพอมาสมัยทำงานล่ะคะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม
สมัยทำงานก็อยู่คนละแผนกแต่ก็เจอกันตลอด
การทำงานของพี่พอเป็นยังไงบ้างคะณตอนนั้น โอ้นะ เอช อาร์ ตอนนั้น
ก็เป็นที่ฮือฮาของสาวในออฟฟิศ ครับผม
ใช่ครับ ความฮอตของเขาเป็นยังไงบ้างคะวีรกรรมแสบๆพี่ปอ แสบแสบ แต่ปอนคนรักสัตว์อะ

ก็จะ ใช่ใช่ เอ็นดูสัตว์ ค่ะ ความเอ็นดูสัตว์ของเขาส่งไปถึงอะไรยังไงบ้างคะ?

ยิ่งถ้าเป็น เพื่อนที่สนิทกันจริงๆก็คือชอบช่วยเหลือกันตลอดครับ

ก็มีก็มีก็คือ
อธิบายยากเนาะ ก็คือเส้น
มันก็ประทับใจทุกช็อตอยู่แล้วครับเพื่อน

พี่พี่ปอได้มีสร้างวีรกรรมอะไรไว้กับเรา ไหมคะ เยอะ
ครับซึ่งมันบางทีมันอาจจะพูดไม่ได้
ซนครับซน ซนมาก
ส่วนตัวของพี่ปอปอก็จะไปต่างหาก
แต่ส่วนใหญ่พี่จะไม่ค่อยเรื่องตรงนี้
แต่ปอเขาจะเป็นคนที่เข้าไปใน ในส่วนของมูลนิธิส่วนของทำบุญอะไรปอเขาจะชอบ
ในมุมมองที่เรามีต่อ ความสนิทสนมความซี้ที่เรามีกับพี่ปอ
ซีมากครับ นอนกินเป็นรูเมทกันสมัยปีหนึ่ง เรียกว่านอนกินนอน
มี วีรกรรมอะไรไหมที่บอกว่าถ้าพูดถึง คำนี้ต้องนึกถึงปอทันที คน บุรีรัมย์ประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทยนะครับจาก
เคยไปแกล้งรอปภเนื่องจากรอปภเนี่ย เขารังแกหมา ที่ประทับใจเราเลยนะ
เราก็ไปแกล้ง ตบหน้ายาม แล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็แยกย้ายกัน
กันที่พัก นั่นแหละครับคือความประทับใจ

มันเห็นว่ารอปภแกล้งหมา

และณวันนั้นเราได้รับการลงโทษหรืออะไรไหมคะ

พอกัน มุมมองด้านความรักของพี่ปอเป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าพี่โบเป็นรักแรกพบแล้วก็รักมาโดยตลอด ณตอนนี้ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบเรื่อง แล้ววันนี้เราได้มาหาเพื่อนน้องเป็นวันสุดท้าย ครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดมัน
ไม่คิดว่า มาวันเกิดซึ่งมาแบบต้องมาเจอแบบนี้

ยังเลยครับแต่ผมมาเมื่อวันวันแรกแล้ว
ก็ได้บอกลาเพื่อนไปถึงไปถึงไปถึงที่ศพ
แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นเข้าโรง
ก็ประทับใจที่ได้มาแล้วก็คือได้เข้าไป

ความดีของเพื่อนมันก็จะอยู่ในใจเพื่อนเสมอครับ